จัดงานอย่างยิ่งใหญ่มหากรรมการเงินที่จังหวัดเชียงใหม่
จัดมาแล้ววันนี้วันที่สามแล้วแล้วก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว
ดังนั้นใครที่จะไปร่วมงานยังสามารถไปได้
เป็นงานมหากรรมที่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่

มีสถาบันการเงินจัดโปรโมชั่น

จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด ครับ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน
ชีวิตดิจิทัลการเงินดิจิทัลนี่นะครับ
เพื่อเป็นการตอบสนองการใช้ชีวิตของคนในสังคมไทย
แล้วก็สังคมโลกที่กำลังก้าวสู่ยุคดิจิทัลนั่นเองนะครับ
ทั้งนี้ก็มีธนาคารมีสถาบันการเงิน
องค์กรภาครัฐเอกชนร่วม สามสิบห้า แห่งเข้าร่วมงาน
แล้วก็มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์และก็บริการทางการเงินมากมาย
รวมถึงการลงทุนอย่างครบวงจรมีการให้คำปรึกษาด้วยนะครับ
พร้อมด้วยแคมเปญพิเศษแข่งขันกันดึงดูดลูกค้าอย่างเต็มที่เลยแต่ละค่ายนะฮะ
ทั้งเรื่องของอัตราดอกเบี้ยใครต่ำที่สุด
ลูกค้าสามารถเข้าไปเช็คดูได้นะครับ
ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดนะครับ
โดยถือเป็นแคมเปญพิเศษส่งท้ายปีเลย
ก็ถือว่าสร้างยอดธุรกรรมให้ได้ตามเป้าหมายของปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ยังช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจในภาคเหนือให้ขยายตัวได้ดียิ่งขึ้น
งานนี้นะครับมีประชาชนมีนักธุรกิจ
มีนักลงทุนในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดทางภาคเหนือเนี่ย
เข้าร่วมงานกันอย่างคับข้างเลยนะครับ
เพราะงานแบบนี้จัดทีนะโอ้โหแต่ละค่ายสถาบันการเงิน
เขามีโปรโมชั่นพิเศษเยอะเลย
ก็เป็นข้อดีของผู้ที่จะไปลงทุนประชาชนอย่างพวกเราก็จะได้ทางเลือกด้วยนะคะ